วันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ปลากระพงขาว๑หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาสินค้าช่วงนี้ก็อาจจะมีปรับขึ้นปรับลงบ้างเล็กน้อยเนาะแต่ว่า